นี่ไงเป็นไม่ใช่ไลน์คุณดูไหมเนี่ยเป็น
เป็นตัวแทนของทางธีรทรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
อับดุลฮาฟิสบือราเฮง

เป็นคนไทยนะครับเขาบอกว่ามีข่าวคงเป็นข่าวลือแต่ว่าน่าจะปิดดีลให้เร็วที่สุดเหมือนกัน
ฉายามาเซโลมือนารอ

บอกว่าจะเป็นตัวแทนของธีรทรนะครับก็ต้องติดตามกัน
แต่ว่าการมาของธีรทรเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงทางพีรพัฒนชยา

แต่ว่าในนามทีมชาติเคยเห็นอยู่เกมหนึ่งเห็นธีรทรขึ้น

ดังนั้นเดี๋ยวคุยกับเราสองคนเต็มกับเรื่องของธีรทรบุญมาทันครับ
จริงข่าวนี้เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ

จนทางด้านแฟนเพจของบุรีรำเนี่ย

ต้องรออย่างเป็นทางการเพราะว่าหลายคนบอกว่าเคยมีข่าวนี้ครั้งหนึ่งว่าธีรทรนั้นจะย้ายทีมไป
ผมเล่าข่าวข่าวลือที่มันเกิดจะเป็นจริงก่อน
มีคนถามว่าธีรทรจะย้ายไปต่างประเทศไหมมีข้อเสนอเข้ามา
แต่ว่าตอนนี้ที่ขายให้กับเมืองทองเพราะว่าไม่มีทีมจากต่างแดนเสนอเข้ามา
คือตอนมีข่าวว่าจะไปอยู่ต่างประเทศมันมีความเป็นไปได้นะครับ
แต่พอมีข่าวกับเมืองทองไม่มีใครเชื่อ

แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ไปด้วยเงื่อนไขอะไรบางอย่างซึ่งผมเปิดเผยไม่ได้

เลขสองจะไม่พักแล้วก็ตลาดซื้อขายจะเปิดในช่วง

ส่วนเรื่องราวของธีรทรการย้ายทีมค่าตัวบอกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท
คราวนี้ผมถามผู้รู้มาที่เขาไม่ขอเปิดเผยเขาบอกว่า

วันสองวันนี้จะคุยกันน่าจะจบที่ประมาณไม่น่าเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท
โอ้โหงั้นก็แสดงว่าสามสิบล้านบาทไม่น่าจะถึงอะสิ
ก็ต้องดูว่าสุดท้ายเนี่ยผู้รู้คนนั้นจะรู้จริงหรือไม่
เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยการซื้อขายเนี่ย
นี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการเจรจาของทั้งสองสโมสร

ในความขึ้นไหวของโลกโซเชียลกันหน่อยเขาบอกว่าแชร์กันกระหน่ำ
คอมเมนต์กันเพียบเลย มีการแชร์ประมาณ สองหมื่นสามพัน ครั้ง
แล้วก็มีคอมเมนต์กว่า สองพัน คอมเมนต์อ่านไม่หวาดไม่ไหวแล้ว
คือเขาบอกว่าสะเทือนใจกับการที่ย้ายไปอยู่กับทีมคู่ปรับ

ใช่แล้วก็บอกว่าทำไมเลือกที่จะทิ้งทีมไปตอนที่ทีมผลงานตกต่ำ
อันนี้ผมผมไม่ได้แก้ตัวตามตามที่นักเตะเป็นแต่ว่ามันคือวิถีฟุตบอลอาชีพ
เราก็ไม่รู้ว่าธีรทรนั้นได้รับความกดดันอะไรมาบ้าง
ส่วนธีรทรเองเขาบอกว่ามีการวิเคราะห์ชนวนเหตุย้อนกลับไป
เหตุการณ์ที่บุรีรำนั้นแพ้ เอฟ ซี โซ ศูนย์ประตูต่อหกในเกมแรกของ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
เกมนั้นโดนยิงถล่มทลายที่สุดเป็นการแพ้เยอะสุดของบุรีรำนะครับ
โอ้โหดราม่าเลยนะเกมในวันนั้น ก็เลยกลายเป็นเกิดการต้องโทษ ต้องหาคนรับผิดชอบครับ
ซึ่งจริงแล้วผมว่าไม่จำเป็นนักหรอก คือมันเป็นการวิเคราะห์มากกว่า
มีการวิเคราะห์ก็มีคนไปวิเคราะห์นะครับว่าใครที่เล่นไม่ดีบ้าง
หนึ่งในนั้นมีธีรทรบุญมาทันไงเจ้าตัวก็คงทนไม่ไหวอันนี้พูดตรงๆกันนะครับ
มีการโพสต์ข้อความตอบโต้ไปกับวลีดังกล่าวแล้วก็บอกว่ามีการวิเคราะห์วลียอดฮิตว่าวิเคราะห์ถูกต้องค่ะ
อ่า เนี่ยเป็นที่มา เหมือน กันนะ ในเรื่องนี้ เออนี่ครับ ทำให้เกิด เหตุการณ์แล้วคุณพ่อของธีราทรก็ออกมาโพสต์ตัดพ้อนะครับบอกว่าหากไม่ไหวก็กลับมาอยู่บ้านเรา
บ้านเขาอยู่แถวไหนเนี่ย อ๋อก็กลับ มากรุงเทพนี่แหละใ ช่ไหม นนทบุรี อยู่ในละแวก นี้แหละ ธีราทรอยู่แถวนนทบุรี นะครับ กรุง เทพก็คือจริงๆแล้วเนี่ยธีราทรใช้ชีวิตอยู่อยู่สมัยเรียน อยู่แถวเอ่อแถวนนทบุรีอยู่แล้วแล้วก็เล่นฟุตบอลอยู่กับทางอัสสัมชัญธนบุรีเคยอยู่กับนักเตะเมืองทองหลายคนไงถ้า กลับมาที่เมืองทองเนี่ยก็เหมือนกับได้เล่นกับฟุตบอลสมัยกับเด็กๆกับเพื่อน ๆนะครับ ครับ อ่า ครับ ก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการย้ายทีมข้ามฟากกับสองทีมยักษ์ใหญ่บุรีรัมย์กับเมืองทองก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับอย่างกรณีของอดิศักดิ์ไกรษรกับจัก

ของธีราทรวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นยังไง คือตามชื่อของประธานในงานเนี่ยก็จะมีทั้งคุณเนวินชิดชอบ และก็คุณกรุณาชิดชอบเนี่ยเป็นประธานในงานอยู่แล้วนะครับ เชื่อว่าน่าจะมาเพราะตรงนี้มันแยกส่วนกัน นะครับครับถูกต้องคือหลายคนชอบไปตีความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประธานสโมสรกับรองประธานเป็นอย่างไรผมว่าไม่มีปัญหาหรอก นะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยเขาทำตามวิถีอาชีพแล้วก็มีการซื้อขายตัวกันดังนั้นไม่ได้มีการให้ฟรีดังนั้นเนี่ยผมว่านักเตะอย่าง ครับ
ธรเนี่ยไม่มีใครเขาให้ฟรีหรอกครับ ถูกต้องครับอะมาดูในเรื่องของการซื้อขายนะครับ
เพราะว่าที่เรารายงานมาเนี่ยจริงแล้วยังไม่ confirm หนึ่งร้อย
เต็มเพราะว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับล่าสุดคุณระวิโหลทอง
ประธานที่ปรึกษาของทีมเมืองทองยูเนเต็ดก็เปิดเผยนะครับ
ว่าการเจรจานั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์และต้องรอเวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ
ดูประวัติของธีรทรกันหน่อยนะครับในการเล่นให้กับบุรีรำ
ตั้งแต่ยุคก่อตั้งสโมสรในปี สองพันสิบ
เด่นคือการทำประตูจากลูกนิ่งแล้วก็การเปิดบอลซึ่งพัฒนามาในช่วงหลังนะครับ
ไปดูเกียรติประวัติของธีรทรกันหน่อยครับ
กับการคว้าแชมป์กับบุรีรำทั้งหมด สิบเก้า รายการนะครับ
และฟุตบอลแม่โขงคลับอีกหนึ่งสมัย
จากนี้ยังเคยได้ตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมไทยลีกในปี สองพันสิบสาม ด้วยนะครับ
นี่คือข่าวที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็แซงหน้าผลการแข่งขันทุกข่าว
เดี๋ยวติดตามอีกครั้งกับการเปิดตัวเลขสอง